แต่ตอนนี้ต้องส่งกำลังใจให้ทีมชาติไทยกันต่อเนื่อง
ตอนนอนหลับเหรอ เมื่อวานผลการแข่งขันคือมันไม่เป็นใจ นั่นสิฮะ

แสในโซเชียลก็มันมีทั้งชื่นชมแล้วก็โจมตี
ผมเชื่อว่าธนาลักษณะมันเกิดขึ้นได้

แต่อย่างน้อยอยากให้น้องเข้มแข็ง

ซึ่งคุณผู้ชมก็แสดงความคิดเห็น

ว่าเราแพ้ไปศูนย์ประตูต่อสามนะครับ
ซึ่งรูปเกมในช่วงครึ่งหลังเนี่ย

ส่วนในช่วงครึ่งแรกเราสตาร์ทมาใช้ สาม ห้า สอง นะครับ
เป็นระบบที่เล่นแล้วเสมอกับออสเตรเลียที่สนามแห่งนี้แหละครับ

ซิโก้ต้องดวนกับเบิร์ดฟาร์มาไว้ในเกมแรกนะครับ
ซึ่งเราก็แพ้ศูนย์ต่อหนึ่งแบบได้ลุ้น
แต่ว่าจังหวะเสียประตูเนี่ยเสียง่ายนะครับนาทียี่สิบหกจังหวะนี้ครับ
ทางอาอาเบดนะครับเปิดข้ามแนวรับของอัลซาลาวี
ซึ่งจังหวะลูกนี้เนี่ยเป็นการเช็คล้ำหน้าที่พลาดนะครับ
แล้วพลาดครั้งเดียวโดนลงโทษเกมมันก็เปลี่ยน
ได้ตัดเข้าในแล้วก็ยิงสะบัดปั่นไซส์นาทีสี่สิบหลุดกรอบ
และช่วงครึ่งหลังไทยก็ส่งพิรพัฒน์โนชยาคนนี้หมายเลขสองลงมานะครับ
แทนประทุมชูทองปรับเล่น สี่สามสาม โอกาสก็มาพอสมควรครับ ครับ
ชาริวชับปุยมาอดิศักดิ์ไกรสอนมานะครับเติมเกมรุก
แต่จากนั้นพอไม่ได้ครับท้ายเกมครับ ธนบุญเกษารัตน์ ครับ
สกัดลูกนี้เข้าประตูตัวเองครับเจ้าตัวไม่ตั้งใจนะครับ
ธรรมดาครับอาชีพฟุตบอลนะครับ ตำแหน่งกองหลังเนี่ย
ลูกเสี่ยงแบบนี้เนี่ยคือเขาเล่นแล้วสุดท้ายมันก็มีโอกาสที่จะเสียประตูนะครับ
ไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ
ยิงปิดเกมเลยครับเติมเข้ามาวิ่งสุดเลยครับ
ทำให้ซาอุนั้นรั้งจ่าฝูงต่อไป สิบสาม คะแนน ส่วนไทยยังมีเพียงแค่แต้มเดียวครับ
ดูตัวเลขกันหน่อยครับ หลังจากจบเกมไทยครองบอล สี่สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซาอุ ห้าสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ
สาอุมีโอกาสเจ็ดครั้งเข้ากรอบสองครั้งแล้วก็เป็นประตูทั้งสองลูก
จังหวะการจ่ายบอลไทยเหนือกว่านะครับที่ความแม่นยำ แปดสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์
นัดที่ไปเยือนก่อนอันนี้เนี่ย เจ็ดสิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ดีขึ้นในการจ่ายบอลนะครับ
แต่ว่าลูกโยนไทยเนี่ยโยนสำเร็จเพียงแค่ สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นจุดสำคัญ
ใช่เพราะว่าไทยเล่นเกมโยนวานเยอะด้วยแล้วไม่ค่อยได้ผลนะครับ
อาการเรื่องของธีรทรขออภัยทีธีรทรเนี่ยไม่ได้เจ็บแล้วแมท

ธีรทรนะครับโดนใบเหลืองในเกมเมื่อวาน

แล้วก็คุณสุธราด้วยนะครับทำให้ ทางธีรทรเนี่ยจะโดนแบนในเกมหน้า

ทีมชาติไทยก็เรียกเอานูรูนศรียามเกมมานะครับมาเสริมแทนสมาคมก็จะทำเรื่องของเอกสารให้นูรูนตามไปสมทบที่ญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ

เพื่อสู้ต่ออีกครั้งนะครับ
กับตั้มเองตั้มก็ทำงานหนักเนาะ ใช่ไหม
ฉะนั้นเราแพ้ก็คงแพ้ด้วยกันทั้งหมดนะครับ
ฉะนั้นเราก็คงจะต้อง ทำยังไง

ฉะนั้นสิ่งที่พี่โก้ต้องกลับไปก็คือต้องเตรียมความพร้อมว่า
มีเวลาอีก สี่ห้า วันที่จะเจอญี่ปุ่น
อีกหนึ่งคนนะครับก็คือกวินธรรมสัจจานันทร์
ผู้รักษาประตูทีมชาติไทยยอมรับว่าผิดหวังกับเกมนี้

แต่ก็ยังไม่ยอมแพ้แล้วก็จะสู้อีกสี่นัดที่เหลือต่อไปครับ

โดยการเกาะกระแสล้อเลียนหน้ากากทุเรียนนะครับ
โด่งดังจากเกมโชว์ร้องเพลงเมื่อวานนี้แข่งขันในรอบชิง
ซึ่งก็คาบเกี่ยวกับที่ทีมไทยแข่งขันพอดี

แล้วเจี๊ยบด่วนก็มาในชื่อหน้ากากทุเรศนะครับ

จะเป็นเจี๊ยบหรือจะเป็นทุเรียนกันแน่

และทุกกระแสเนี่ยโอ้โหไม่ว่าเขาเชียร์ใครในพังหมดนะครับ

แต่เขาไม่แพ้สักทีไงไม่เป็นไปตามกฎก็เลยไม่ได้เปิด
เมื่อวานเขาคงคิดว่าจะเชียร์ทั้งบอลจะเชียร์ทั้งหน้ากากเลยมั้
เป็นกระแสไปครับ

คุณโดมประกอบลามคุณป้องนวัดคุณแท็กพระรันยูนะครับ
รวมถึงคุณเมพิชนาธิแฟนสาวของชนะทิพย์สงกระสิน
คุณแซมยุรนันนะครับรวมถึงบัวขาวบัญชาเมฆนะครับ
เป็นกลุ่มกวนเดิมที่ชอบไปให้กำลังใจ

เกมผ่านหกนัดซาอุนำเป็นจ่าฝูนะครับบวกอยู่เจ็ดลูกนะครับมีสิบสามคะแนนเท่ากับญี่ปุ่น
ลุ้นได้นะครับไทยตอนนี้โคต้าเพย์ออฟคืออันดับสามแทนที่ออสเตรเลีย
แต่ว่าต้องชนะในสี่นัดที่เหลือชนะรวด
แล้วก็ต้องลุ้นให้ทีมที่เหลือข้างบนเขาพลาดด้วย
คือเราต้องเก็บเขาให้อยู่ในสามเกมหลังจากนี้ด้วยนะครับที่จะต้องเจอกันนะครับ
วันอังคารที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ตรงกับเวลาไทย สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้า นาที